ดอกเบี้ยร้อยละ ศูนย์จุดหนึ่ง ต่อปีมีจริงเหรอ
เรื่องนี้เป็นจริงได้สำหรับสตรีไทย
เพียงรวมกลุ่มกันตั้งแต่ สาม คนขึ้นไป
ก็สามารถยื่นกู้เงินกับกองทุนพัฒนาบทบาทสตรี

สร้างรายได้ให้กับครอบครัว
ต้องขอขอบคุณรัฐบาลนะคะ
ที่ได้จัดตั้งกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีนะคะ
คือให้สตรีที่ด้อยโอกาสเนี่ย
มีความสามารถในการเข้าถึงแหล่งทุน

ให้สตรีไทยได้ต่อลมหายใจ

มั่นคงต่อไป
เพราะสตรีคือพลังสำคัญที่จะเสริมสร้างความเข้มแข็ง
ให้แก่ครอบครัว สังคม และประเทศชาติ